ถูกต้องแต่ว่าอีกหนึ่งคู่ที่ต้องบอกเลยว่าแหม่ฟินไม่แพ้กันเลยจริงนะคะ
เมื่อเช้าที่ผ่านมาพระเอกหนุ่มหุ่นล่ำเวียสุกลวัฒน์มีการโพสต์รูปภาพรูปนี้ค่ะ
เป็นภาพห้องนอนแล้วก็มีลูกโป่งสีขาวประดับตกแต่งพร้อมกับข้อความ Happy Birthday
และก็มีการโพสต์ภาพนี้ลงพร้อมกับแคปชั่นที่ว่าขอบคุณครับ
เอาล่ะสิ งาน นี้ แฟนคลับก็เข้ามากระหน่ำค่ะโพสต์แสดงความคิดเห็นว่า เอา เอา ยังไง
มันจะใช่ลูกโป่งของสาวเบลล่ารานีน้องสาวคนสนิท
ที่มาซุ่มทำเซอร์ไพรส์ให้กับพระเอกรุ่นพี่เนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบสอง ปี
วันนี้พอดิบพอดีหรือเปล่านะเห็นแบบนี้แล้วยังไงก็ต้องฟันทงไม่ได้ร้อยเปอร์
ว่าจะใช่นางเอกสาวหรือเปล่านะจ๊ะเพราะว่า ต้องบอกที่ฟันธงไม่ได้เนี่ย
มันดันไปละไม้คล้ายคลึงกับเมื่อครั้งก่อนไหม
ที่เบลล่าเป็นคนโพสต์รูปลงไป

ของเบลล่าไงถูกต้องแล้ว
นั่นแหละจ้าแต่คราวนั้นเนี่ยเบลล่าเขาบอกว่า
พี่เวียเป็นคนส่งลูกโป่งไปเซอร์ไพรส์
เนื่องในวันแห่งความรักให้กับน้องสาวคนสนิ

แต่ก็ยังไม่รู้ว่าคนที่แบบเอาลูกโป่งมาเตอร์พงเซอร์ไพรส์แบบนี้
จะใช่คนดีคนเดิมหรือเปล่านะจ๊ะ

จะเป็นใครดิฉันถามแค่นี้

บอกเลย คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้พักความอิจฉาตาร้อนไว้แป๊บหนึ่งค่ะแล้วเดี๋ยวช่วง